มาดูเรื่องของอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ที่เกิดขึ้นที่ดอยรวกที่จังหวัดตาก

เราก็เคยได้ยินเรื่องราวของอุบัติเหตุ

เกิดขึ้นในช่วงเกือบ๕ทุ่ม
ของคืนวันจันทร์ที่เก้าเมษายน
มีเหตุรถบัสโดยสารขนแรงงานชาวพม่า

ในพื้นที่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองตากนะครับ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันจันทร์ที่ เก้า เมษายนนั้น
เป็นรถบัตรของบริษัทจงเจริญแคปิตอลจำกัดราชบุรีนะนะครับ
พลิกตกข้างทางและมีผู้โดยสารเป็นชาวพม่า ห้าสิบ คน
มีคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุคือ หกศพ
บาดเจ็บปานกลางแล้วก็สาหัสยี่สิบแปดคน
แล้วก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยสิบหกคน
ผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกส่งตัวที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นในคืนวันจันทร์ที่เก้าเมษายนนั้น
คนขับนะฮะคือนายพิสิทธิ์ธนพักพิสิทธิ์อายุ สี่สิบ ปี
คนขับเล่าให้ฟังบอกว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ย
จริงเป็นรถใหม่นะเพิ่งจะจดทะเบียนเมื่อต้นปีหกสิบเท่านั้นเอง
แล้วก็รับส่งแรงงานชาวพม่าที่มาต่อวีซ่า
ด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สอดจังหวัดตากเป็นประจำทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุก็รับแรงงานพม่าที่เสร็จจากการต่อวีซ่าในช่วงหัวค่ำ
แล้วก็มุ่งหน้าจะกลับโรงงานที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
พอถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนทางลงเขาลาดชัน
จู่ลมเบรกหมด

ยายามบังคับรถฝั่งซ้ายเบียดกับแท่งบารีเออร์ข้างทาง

แต่ประคองรถไม่ไหว
จนรถพุ่งข้ามแท่งเบรีเออร์พลิกตะแคง
ถลายไปกับทาง สองร้อย เมตร
ก่อนจะพุ่งตกลงไปในเหวลึกห้าเมตร
และเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
นั่นคือเหตุการณ์ของคืนวันที่เก้า เมษายนนะ
พอช่วงเช้าของวันที่สิบเมษายน
สักประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบ นาที
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานและผู้สื่อข่าวเยอะเลยนะครับ
กำลังตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่รถบัสชน
ขนชาวพม่าพุ่งตกเหวดอยรวกเมื่อคืนวันก่อน
และมีผู้เสียชีวิตหกศพ

ปรากฏว่ามีรถบัตรโดยสารของห้างหุ้นส่วน
จำกัดยุภาการท่องเที่ยวปฐุมธานี
รับส่งแรงงานพม่าจากชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตีรถเปล่ากลับกรุงเทพ
และผ่านมายังเส้นทางที่เจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
กำลังตรวจพิสูจน์หลักฐานในบริเวณนั้นอยู่พอดี
และปรากฏว่ารถบัสคันดังกล่าวนะครับ
ล้อหน้าและล้อหลังด้านขวาระเบิดเสียงดัง
พุ่งชนแท่งเบรีเออร์ก่อนจะพุ่งชนรถยนต์ของประชาชน
แล้วก็พุ่งชนรถยนต์ของตำรวจทางหลวง
แล้วก็กระดอนไปชนแท่งเบรเออร์ด้านซ้ายจุดเดียวกับที่รถบัสเมื่อคืนวันก่อน

ด้วยความแรงของรถที่มาชนเนี่ย
ทำให้เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนวิ่งตะเลิศเลยนะ
แต่ปรากฏว่าวิ่งกันไม่ทันนะฮะร้อยตำรวจเอกสัญญาพุ่มคน
สินรองสารวัตรจราจรสพแม่ท้อและเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ

แต่คุณนางสาวมานิดาธัญกิจรุ่งโรธ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการ
สำนักงานแรงงานจังหวัดตากที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พยายามวิ่งหลบไปทางแท่งเบรีเออร์กลางถนน
แต่ปรากฏว่าถูกรถบัสคันนี้
ชนอัดเข้าเต็มแรงร่างแหลกเสียชีวิตคาที่

ส่วนคนขับคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
แขนหักทั้งสองข้างและมีแผลฉีกขาดอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
กลายเป็นจุดดอยรวกที่เกิดเหตุซ้ำซ้อน
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนทางหลวงเส้นนี้
แล้วก็เป็นเส้นที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะต้อง
ดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ
ส่วนมาดูคลิปเหตุการณ์ที่แทบจะทำให้หยุดหายใจ
คล้ายกับเหตุการณ์ดอยรวกที่ผมเล่าให้ฟังนี่ครับ

โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณดอยคาทางหลวงแผ่นดินเส้นทางสายตากแม่สอด
ที่หมายเลข สิบสอง กมที่ สี่สิบเก้า สามห้าศูนย์ ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เป็นช่วงบริเวณทางหยุดฉุกเฉินสองนะครับ
เทลเลอร์ลงจากดอยคามุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สอด
ทางหยุดฉุกเฉินใหม่และเกิดปัญหาลมเบรกหมด
เราได้ยินบ่อยนะเรื่องของลมเบรกหมดในช่วงของทางลงเขาเนี่ยนะครับ
รถใหญ่คันนี้ไม่สามารถชะลอความเร็วได้
พยายามหักหลบรถบรรทุกพ่วงที่อยู่ข้างหน้า
ทำให้ชนแล้วก็ปีนบารีเออร์กั้นทางด้านซ้าย
แรงของรถถลายครูดราวกั้นแบรีเออร์เป็นทางยาว
เสียงดังหน้าหวาดเสียวนี่ฮะ
เสียวเพราะอะไรกลัวจะตกไหลทางกลัวจะตกเหวลงไป
แต่โชคดีนะครับที่เศษแท่งปูนจากแท่งเบรีเออร์ที่หักติด

มันไปขัดล้อพอดีทำให้รถหยุด
ฉะนั้นอาจจะพลิกคว่ำหลุดโค้งหลุดถนนออกไปได้
อาจจะมีผู้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ